เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูเหตุสุดสลดที่ผมโปรยเอาไว้
พ่อค้าลูกชิ้นคนนี้นะจริงท่านแค่โดนกระจกบาด
กระจกบาดที่แขนแล้วนั่งท้ายกระบะจะไปโรงพยาบาล
ปรากฏว่าพอถึงสามแยกตรงนี้คงจะรีบไปโรงพยาบาลเลยออกรถ
รถมีแนวกระชากหน่อยกระชากปั๊บออกมาท่านหงายหลัง
ลงไปกับพื้นถนน รถมาสองคันครับ เนี่ยเนี่ยโลนเนี่ยโลน อ่าโลน ก็คือเลี้ยวออกปั้งเนี่ยไปแล้วคันหนึ่ง คันนี้แล้ว คันที่สองก็ยังชนซ้ำอีก กระเด็นมา
แล้วนะอันนี้กระเด็นนะพี่เห็นป่ะอันนี้สองเป็นรถเก๋ง เรียบร้อย อันนี้ลูกเขาอันนี้ลูกเขาวิ่งมาดูเจ็บนะอยู่โรงพยาบาลบางแปด อ่าหล่นเหมือน เรียบร้อย ลูกเขาก็หล่นเหมือนกัน
ต้องขออภัยนะครับที่ภาพมีความรุนแรงครับคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
สามแยกถนนพรมราชนะครับตัดกับถนนบางบอนห้าบางบอนกรุงเทพมหานครนี่เอง
ผู้เสียชีวิตคือนายหนุนทรัพย์จันเทศอายุสามสิบหกปี
เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นทอดเขานั่งอยู่ท้ายรถกระบะที่ติดเป็นคอกเหล็กนะฮะ
แต่ว่านั่งห้อยขาออกมานะครับตรงกระบะท้ายมากับลูกชายอายุสิบสี่ปีครับ
เนื่องจากนายหนุนทรัพย์เนี่ยเขาถูกกระจกตู้กับข้าวเนี่ยบาดที่แขนฮะ
ใกล้กับข้อมือจนเป็นแผลลึกก็ให้น้องชายขับรถพาไปโรงพยาบาล
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุนะครับรถเลี้ยวขวาที่สามแยกเขาตกลงไปนอนนิ่งอยู่กลางถนนเลยฮะ
จากนั้นรถมาสองคันชนซ้ำจนเขาเสียชีวิตนะครับ
สภาพศพก็ เอานะรถทับสองคันนะครับผมขออนุญาตไม่บรรยายก็แล้วกันนะครับ
ลูกชายเนี่ยตกจากรถกระบะมาเหมือนกันนะที่วิ่งไปดูพ่อเมื่อกี้จนข้อมือซ้ายเนี่ยหัก
แล้วก็ยังวิ่งมาดูพ่อนะครับที่ถูกรถชนนะครับแล้วก็หนีไปต่อหน้าต่อตา
นายจตุรงจันเทศอายุยี่สิบหกปีคนขับรถกระบะและเป็นน้องชายของผู้ตายเล่าบอกว่า
ขณะขับมาถึงสามแยกนะครับก็เลี้ยวรถตามรถคันหน้าเนี่ยไม่คิดว่าพี่จะตกลงไป
พอพี่ตกลงไปหลานกระทืบท้ายกระบะปั้งปั้งปั้งนะส่งสัญญาเนี่ยนะครับ
เขาก็ ตกจากรถไปอีกคนหมายถึงหลานนะนะ ล่าสุดครับญาติเนี่ยไปรับศพนายหนุนทรัพย์ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ ค่ะ
กลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดสุรินทร์แล้วโอ้โหคุณผู้ชมบรรยากาศสลดหดหู่
มีภรรยาแล้วก็ลูกชายคนเล็กอายุแค่แปดขวบ เรียกวิญญาณพ่อ กลับบ้านเรานะ
นางสาวรุ่งเรืองธราจารวัฒน์นะครับอายุสามสิบสี่ปีภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยขายลูกชิ้นอยู่กรุงเทพนะประมาณยี่สิบปีได้แล้วมั้งสามีจะเป็นเสาหลักของครอบครัว
ชอบช่วยเหลือสังคมเป็นอาสากู้ภัยด้วยเป็นอาสาตำรวจด้วย
วันเกิดเหตุเนี่ยแม้จะเป็นวันหยุดแต่ก็เอาลูกชิ้นนะครับไปทำโรงทานให้คนกินฟรี
หลังจากกลับมาบ้านไม่นานโดนกระจกบาดครับ

เธอบอกว่าไม่คิดเลยว่ารถที่ชนสามี
จะไม่จอดลงมาดูสักนิด
ก็ขายของเหมือนกันนะคะไม่รู้จะทำยังไง หนูก็ต้องกลับมาเลี้ยงลูกสองคน หมอเขาบอกว่า
ช่วยไม่ได้แล้ว ถ้าเขารู้ว่าเขาชนน่ะขอให้เขาว่ามารับผิดชอบขอเขามาด้วยหนูไม่รู้จะทำยังไง
ดีว่ายังไงคดีนั้นตำรวจอยู่ระหว่าง
ติดตามรถยนต์คันที่นะครับก่อเหตุ

ซึ่งน้องชายของผู้ตายที่ขับรถกระบะนะฮะ